คุณผู้ชมค่ะเป็นประจำนะคะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะ
ในวันเสาร์แบบนี้เราก็จะมาพูดคุยกับหมอไก่พอพาทินีกัน
วันนี้หมอไก่มีเรื่องของโชคลาภมาฝากด้วยจะเป็นยังไงนั้น
พบกับหมอไก่พอพาทินีกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับหมอไก่ครับอุ้ย เดือดโดนที่กั้นอีกแล้ว หมายถึงเอาที่กั้นออกเอาออกไหม เอาเอา
จะได้ไม่เป็นปัญหา หมอไก่วันนี้มาพร้อมกับเรื่องราวของโชคลาภใช่ไหมคะ หลาย ๆ คนลุ้นมากเพราะว่ามันเลื่อนไปแล้ว ยังมีโชคลาภ ใช่ค่ะ อ่า
ที่เราสามารถมีความหวังได้ด้วยใช่ไหมคะ อ่าใช่ค่ะเป็นโชคลาภที่มาจากคนใกล้ตัว อ๋อ อะไรที่มันเลื่อนก็ว่ากันไป

โชคลาภจริงๆมีหลายอย่างนะคะไม่ใช่ในในเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่างเดียว อ่า ใช่ค่ะ ค่ะไม่ใช่แค่การเสี่ยงอย่างเดียว ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้มาพูดถึงเรื่องของ
ราศีที่มีโอกาสได้โชคลาภจากคนใกล้ตัวค่ะ
อ่าใช่ค่ะมาดูกันเลยนะคะที่ราศีแรกค่ะ
ราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีเมถุนค่ะ

แล้วทุกวันคุณอยู่ใกล้ใครทุกวันอะ

ทุกวันเหรอผมอยู่ใกล้อยู่ใกล้กับคุณพ่อคุณแม่

ชาวราศีเมทุนนะคะพื้นฐานดวงชะตาเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดี
เขาเป็นคนที่เพื่อนเยอะเป็นคนที่แบบว่าชอบเข้าสังคม
ไปที่ไหนเนี่ยโอ้โหรู้จักคนก็ไปทั่ว
รู้จักคนมากมายไปที่ไหนเขาเรียกว่าก็เป็นมิตรที่นั่นนะคะ
ในตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีเนี่ย
มันจะส่งผลดีกับตัวคุณแล้ว
ในช่วงนี้เขาเรียกว่าดวงเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูง
เพื่อนฝูงเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะคะ
เพราะว่าเหมือนกับว่าจะมีเพื่อนที่คอยช่วยเหลือ
คอยแนะนำให้คุณได้เจอกับสิ่งดี

ใช่ค่ะเช่นอาจจะเหมือนกับว่าเป็นการเหมือนกับว่าแนะนำอาชีพนะคะ
แนะนำอาจจะช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหา
อย่างบางคนที่ทำงานร่วมกับคนเยอะร่วมกับคนหมู่มาก
เช่นเป็นเหมือนกับว่าทำงานข้าราชการนะคะ

แน่นอนว่าต้องเจอคนเยอะเยอะแยะแน่นอนนะคะ
เนี่ยผมเนี่ยนึกถึงเพื่อนผมเลย
เพื่อนคนนี้ชอบชวนเสียตังค์อย่างเดียวเลย
ใครคะชวนซื้อนั่นซื้อนี่ไอ้คนนั้นเนี่ยแหละ

แล้วยังไงอีกคะหมอไก่ นะคะ
ในช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าถ้าสมมติว่ามีปัญหาเนี่ย
จะมีเพื่อนที่คอยแนะนำคอยหาทางออกให้

จ้า นะคะแต่ว่าเป็นแค่เพื่อนก็พอ
อย่าคิดลึกอย่าคิดมากกว่านั้นนะคะ
อันนี้แน่นอนครับเชื่อได้เลยครับ นะ

เหมือนกับว่ามันก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันระดับหนึ่ง
แต่ว่าอย่าถึงขั้นที่แบบว่าไปร่วมลงทุน
หรือทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
เพราะว่าถ้ามีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย

อันนี้เห็นมาหลายคนแล้วนะเพื่อนฝูงกันรักกันดี

ใช่ค่ะมีเรื่องเงินแล้วก็แตกคอกัน
เพราะฉะนั้นราศีเมทุนช่วงนี้ก็คือดวงโดดเด่นเนาะ
เรื่องของเพื่อนกรยานมิตรที่ดีนะคะ

ใช่ค่ะชาวราศีสิงศ์เนี่ยคำทำนายนี้
สำหรับคนที่มีคู่แล้วโดยเฉพาะเลยนะคะ

เพราะเหมือนกับว่าชาวราศีสิงศ์ที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้ว
หรือว่ายิ่งแต่งงานแล้วเนี่ยยิ่งดีมากเลย
เพราะว่าเหมือนกับว่าคู่รักเนี่ยจะหาเงินเข้าบ้านได้มาก
ในช่วงนี้แฟนของชาวราศีสิงศ์
ที่เหมือนกับว่าจะทำให้ได้เงินมากในอนาคต

คือถ้ามีโปรเจกต์แล้วคิดปั๊บทำเลย
ใช่เลยค่ะโดยเฉพาะโปรเจคที่เกี่ยวข้องกับพวกออนไลน์
จะถูกฉลกมากเลยนะ
แต่ชาวราศีสิงศ์เนี่ยช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่า
รำคาญคนรักบ้างนิดหน่อย นะคะ เหรอ
เพราะว่าบางทีคนรักเนี่ยเขาอาจจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลง

อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบางทีแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด

แนะนำให้ยังไงดีต้องใจเย็นเนอะ
ในช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าต้องถ้อยทีถ้อยอาศัย
ถ้าเวลามีปัญหาอะไรก็หนักนิดเบาหน่อย

ถูกต้องแล้วแต่ว่าก็ถือว่าเรื่องของคู่
จะนำพาสิ่งดีมาให้นะสำหรับราศีสิงศ์นะคะ

มีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากญาติพี่น้อง

วงวานบ้านเครือนี่แหละจะได้ลาบจากทางนี้
ซึ่งมันก็มีโอกาสได้หลายอย่างนะคะ
เช่นหนึ่งตรงเลยก็คือได้มรดก

ใช่ค่ะได้มรดกตกทอดจากบรรพบุรุษ
หรือว่าได้เงินจากญาติพี่น้องพ่อแม่อะไรพวกนี้

สองก็คือคุณอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีปัญหาอยู่นะ
มีปัญหาเรื่องเงินติดขัดอะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วญาติพี่น้องเนี่ยเขายื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือกับคุณ

หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คืออาจจะทำธุรกิจร่วมกับญาติพี่น้องค่ะ
และได้ผลตอบรับที่ค่อนข้างดีมาก

แล้วอย่างสุดท้ายก็คืออาจจะไม่ได้ทำธุรกิจร่วมกัน
แต่เหมือนกับว่าญาติพี่น้องเนี่ยเขาจะแนะนำคุณในสิ่งดี

อาจจะแนะนำในเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่าการทำอาชีพบางอย่าง
ที่ทำให้คุณได้เงินมากในอนาคต

ก็ถือว่าเป็นสามราศีนะคุณผู้ชม
ที่มีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากคนใกล้ตัว

มันไม่ได้หมายถึงเรื่องของการเสี่ยงอย่างเดียว

ที่จะนำพาเข้ามาในชีวิตกันด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นสามราศีนี้ช่วงนี้ดีมาก

ดีหลักก็คือไปถึงประมาณเดือนพฤษภาคม

เอาล่ะช่วงนี้มีโอกาสยังไงก็ดูแลคนใกล้ชิดของเราให้ดีด้วยนะคะ
หนึ่งผู้โชคดีวันนี้จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้า

วัตถุมงคลนี้นะคะหลายคนต้องการมาก
เขาเรียกว่าเป็นพระหนึ่งในเบนจักรภาคีเลยนะ นะคะ
เรียกว่าเป็นสมเด็จวัดระคังปี สองพันห้าร้อย
มันมีมูลค่านะหมอไก่นะ
หนึ่งท่านผู้โชคดีวันนี้นะคะจะได้รับไปเลยแบบฟรี
และคุณได้ตรวจสอบโดนชะตากับหมอไก่ด้วย
คุณนัทรดาจำนงพลี
ถามมาเรื่องของการงานการเงินและโชคลาภ

การงานพื้นฐานดวงชะตาของเขาเนี่ย
เขาจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์เขาคอยช่วยเหลือเขา
ถ้าสมมติว่าเขาทำงานร่วมกับผู้ใหญ่เพศชาย
ถ้าเป็นเจ้านายเขาเนี่ยโอ้โหยิ่งดีมาก

จะยิ่งแบบโอ้โหส่งเสริมอุปถัมภ์กันเป็นอย่างดีนะคะ

ดวงของเขาเนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการแบบว่า
เปลี่ยนงานเปลี่ยนงานย้ายงานหรือว่ามีโอกาสได้งานใหม่
หรือว่าอาจจะเหมือนกับว่าทำอาชีพเสริมอะไรบางอย่าง

ก็ถือว่าดี งั้น การงานดีการเงินก็น่าจะดี ถือว่า ดี ใช่ค่ะ
การเงินถือว่ามีรายได้เข้ามาจากความอุตสาหะ
แต่ว่าระวังจะเสียเงินกับเรื่องของญาติพี่น้อง
หรือว่าเสียเงินกับเรื่องของการซื้อทรัพย์สินอะไรบางอย่าง
ส่วนในเรื่องของโชคลาภบอกเลยว่าได้ลาบจากความอุตสาหะเท่านั้น

แต่แน่นอนวันนี้คุณได้ลาบจากหมอไก่ไปแล้วนะคะ
ด้านหน้านี้เลยนะคะยินดีด้วยนะกับคุณนัทรดานะคะ
เป็นผู้โชคดีใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้